เป็นคลิปมอเตอร์ไซค์มาชนคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปี

ท้ายที่สุดเนี่ยคือมีรถที่เปิดประตูมาช่วย
ผู้หญิงคนนั้นที่ลงมาคือหลานของคุณยายนะคะ

ทีแรกคุณยายเขามองแล้วนะก่อนจะข้าม

ส่วนรถคันนี้คือเป็นหลานของคุณยายค่ะ
เปิดประตูรถมาแล้วก็รีบช่วยคุณยายเลย
แล้วดูนะมอเตอร์ไซค์ไม่คิดจะหันมาดู

นี่มันไปเลยนะฮะ
ค่ะนี่ดูแล้วเนี่ยเป็นถนนในซอยด้วยนะคุณสืบสกุล
แล้วก็เขียนข้อความจิตใจความเป็นมนุษย์คือไม่มีเลย

คือแกดูฝั่งที่มอเตอร์ไซค์ ฝั่งที่รถควรจะมาแล้ว
แต่มอเตอร์ไซค์มาเร็วมากรีบไปตายหรือไง

แต่คุณไม่สนใจใยดีกับคนแก่ที่ล้มเลยเหรอ

คือในในโพสต์ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้
เขาเป็นหลานของคุณยายผู้หญิงเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ

เพราะว่าหลานโพสต์ภาพของคุณยายอีกรอบนึง

บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณความห่วงใยจากทุกคน

พาคุณยายไปหาหมอที่คลินิกหมอภูมิศิลป์
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองลำพูน

ก็เลยบอกว่ายายจ๋ายายรอหน้าคลินิกละกัน
พอเธอขับรถมาจะจอดเทียบให้คุณยายมาขึ้นรถ
ยายก็ข้ามมาเหมือนกับจะขึ้นรถนะคะ

จังหวะนั้นหลานโมโหมากเลยนะ
คือขี่ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้คุณยายไม่ได้เป็นอะไรแล้ว

ส่วนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าตกใจ
หรือทำตัวไม่ถูกหรืออะไรก็แล้วแต่

เขาบอกว่าคุณยายปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงคุณพูด
เพราะเรายังเป็นห่วงนะผู้สูงอายุเนี่ยล้มขนาดนี้หงายหลังตึงขนาดนี้ก็ต้องดูเรื่องของอาการระยะยาวด้วยนะ
ค่ะว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ